คุณผู้ชมครับสำหรับบรรยากาศงานสุดยอดสงกรานอีสาน
เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวตอนนี้
จะเห็นได้ว่าด้านหลังผมนี้มีนักท่องเที่ยว
หลังจากที่เมื่อช่วงกลางวันที่ผ่านมา
อุณหภูมิสูงเกือบสี่สิบองศา
ตอนนี้แดดเริ่มร่มลมเริ่มตกแล้วนะครับ
พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงานกันอย่างเนื่องแน่น
ตลอดเส้นทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ
พร้อมด้วยมาตรการในการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับ
คุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศสดที่ถนนข้าวเหนียวตอนนี้นะครับ
มีพี่น้องนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เดินทางเข้ามาร่วมงานกันอย่างคึกคักนะครับ
แล้วก็แต่ละคนเนี่ยพากันพกปืนฉีดน้ำ
ขันฉีดน้ำมาฉีดใส่กันอย่างสนุกสนาน
ส่งผลให้บรรยากาศในการท่องเที่ยวและการค้าขายในเมืองขอนแก่น

โดยผู้ประกอบการสถานบันเทิงและพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่
เชื่อว่าในปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจจะกลับมา
ฟื้นคืนชีพอีกครั้งอย่างแน่นอน
หลังจากที่สถานการณ์โควิดระบาดซบเซามานานถึงสามปีด้วยกัน
ขณะที่ผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าที่นำอุปกรณ์เล่นน้ำมาขาย
เช่นปืนฉีดน้ำซองกันน้ำ
บอกว่าวันนี้ได้รับความสนใจกับลูกค้าเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะลูกค้าชาวต่างชาตินะครับ
เราได้พูดคุยกับหนึ่งในพ่อค้าที่ขายปืนฉีดน้ำบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยได้รับความสนใจจนขายหมดเกลี้ยงตั้งแต่หกโมงเย็น
วันนี้จะต้องไปหาปืนฉีดน้ำจากจังหวัดอื่นมาวางขาย
แต่ว่าจังหวัดอื่นก็ขาดตลาดเช่นเดียวกัน
ส่งผลให้เห็นได้ว่าปืนฉีดน้ำเนี่ยเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ

ครับวันนี้เอาอุปกรณ์อะไรมาขายขายดีไหมพี่
จะเป็นพวกปืนฉีดน้ำนะครับ แล้วก็ก็พอขายดี แต่ก็ไม่ดีกว่าทุกปี
ถ้าเป็นร้านค้าอย่างนี้ก็ของหายากหน่อยจะเหลือแต่ของที่ว่าค้างค้างสต๊อกครับผม
อุปกรณ์อะไรต่างที่เอามานี่คือเราสต๊อกไว้เตรียมพร้อมไว้มากน้อยแค่ไหน
วิ่งข้ามจังหวัดซื้อเลยครับ
ในเรื่องความปลอดภัยเราได้พูดคุยกับพันธ์ตำรวจเอกชินวัฒน์ศรีสวัสดิ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นนะครับ
บอกว่าแนวทางในการรักษาความปลอดภัยเนี่ย

เพราะว่ามีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยทุกด้าน
เช่นการขอความร่วมมือพ่อค้าแม่ขาย
บริเวณถนนศรีจันทร์เทศบาลนครขอนแก่น
มาสารหลักเมืองถึงสี่แยกไฟแดงนะครับ

เป็นสถานที่จัดงานสุดยอดสงกรานอีสาน
และเทศกาลถนนข้าวเหนียวปีนี้
ให้งดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลทุกชนิดนะครับ

แล้วก็ห้ามนำอาวุธเข้ามาในถนนข้าวเหนียวอีกด้วย
รวมถึงเจ้าหน้าที่ได้วางกำลังถึงสองร้อยห้าสิบนาย
เฝ้าระวังตามจุดต่างตลอดเส้นทางของถนนข้าวเหนียวครับ
และยังมีมาตรการในการป้องกันฉุกเฉิน
สำหรับกรณีที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
ภายในงานเกินขีดจำกัดทางถนนข้าวเหนียวเนี่ย
มีซอยที่เตรียมไว้มากกว่าแปดซอยนะครับ
ระบายผู้คนให้ออกจากถนนข้าวเหนียว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกคนให้ความปลอดภัย
กับนักท่องเที่ยวได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็จะมีการตรวจนะครับว่ามีการนำอาวุธเข้ามาหรือไม่นะครับ
ซึ่งบริเวณนี้ก็จะไม่มีการเล่นแป้ง
ก็ห้ามห้ามนำแป้งเข้ามานะครับ
แล้วก็ในส่วนของเรื่องตรวจในเรื่องของการดู
ในเรื่องการแต่งกายว่าเหมาะสมไหม
ไม่มีลักษณะเป็นโป๊อนาจารย์นะครับเข้ามานะครับ
เพื่อให้บริเวณ ถนนข้าวเหนียว
ในถนนศรีจันทร์ระยะทางประมาณแปดร้อยเมตร

ทุกกลุ่มนะครับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มทุกอายุ
สามารถมาเดินท่องเที่ยวด้วยความปลอดภัย
นะครับ คุณนัทพงศ์คุณวราพรครับบอกว่าตอนนี้
ที่ถนนขอนแก่นเนี่ยถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่น

อุปกรณ์ในการเล่นน้ำของผมก็พร้อมแล้วนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นน้ำกับพี่น้องทุกคนก่อน
แล้วเดี๋ยวคืนนี้มาติดตามบรรยากาศ
คลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์กันในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ
ผมอภิวัตสุยานางข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ